ประธานที่เคารพครับกระผมจิรายุห่วงทรัพย์
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรกรุงเทพมหานคร
พรรคเพื่อไทยครับในฐานะผู้เสนอยติ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา

ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ได้เปิดประเทศไปทั้งหมดสิบเจ็ดจังหวัด
ที่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทย สิบวันที่ผ่านมาครับพรรคเพื่อไทยในฐานะฝ่ายค้าน ได้ประชุมหารือกัน และก็รับข้อมูลจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งประเทศไทย
ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกพักของพักเพื่อไทย
ในเขตไหนก็แล้วแต่ก็ได้ส่งรวบรวมมายัง
หัวหน้าพรรคพรรคเพื่อไทยและนำมาเสนอในวันนี้ครับ
ผมจะขออนุญาตอย่างนี้ท่านประธานครับ
มันเป็นความสุ่มเสี่ยงระหว่างดอกไม้กับก้อนหิน
ว่าการเปิดประเทศนั้นเนี่ยตกลงแล้วคนไทยกว่าเจ็ดสิบล้านคน

การเปิดประเทศคือมีความหวังว่าจะสามารถหาเงินเข้าประเทศได้
การท่องเที่ยวแต่อย่าลืมนะครับ
ปีหกสอง นักท่องเที่ยวมาเยือนสยามประเทศแห่งนี้
ประมาณสี่สิบล้านคน
เปิดประเทศตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันนี้
นับถอยหลังไปเมื่อวานนี้สิบวันเต็มครับ
มีนักท่องเที่ยวมาน้อยนิด
เนื่องจากขั้นตอนต่างของรัฐบาลไทย

แต่ละกระทรวงทะวงกรมยังทำหน้าที่ไม่ประสานงานกัน
อย่างเป็นระบบและบูรณาการ

ทั้งภาคภาษาอังกฤษฝรั่งเศส

เข้าไปดูในเว็บไซต์

เนื่องจากมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว

ผมจะขออนุญาตนำเรียนท่านประธาน
ผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีครับว่า

หมอชนะบ้างคอสเต้บ้าง

ซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่นักท่องเที่ยวเขาเข้าใจกันดี

ว่าสภาพปัญหาที่ท่านพบจากหน้าด่านนั้นเนี่ย

อันนี้กรณีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยนะครับ

ไม่ใช่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานี้นะครับ

ท่านนายกไปจะเป็นกระบะทราย
ประสาททรายก็สุดแท้แล้วแต่ท่าน

นักท่องเที่ยวที่เขาเข้าไปที่ภูเก็ตนั้น

แล้วก็คนจากจังหวัดอื่นเข้าไป

ไม่สามารถที่จะดึงนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศเข้าไปได้

โรงแรมก็เจ๊งกันเป็นที่เรียบร้อยครับ

อยู่หกประเด็นด้วยกันท่านประธานครับ

เข้ามาไม่ได้ร้านค้าก็ไม่เปิด

เพราะฝรั่งเราคุ้นเคยกันดีท่านประธานครับ
ไปบาเบียที่ไหนไม่มีใครดื่มนมครับ
ส่วนใหญ่ก็เบียร์กระดกกัน

ไปเหนียมอายเรื่องแบบนี้เขาบอกว่าถ้านึกถึงประเทศไทย
นึกอะไรครับพัทยาพัดพงภูเก็ต ท่านประธานที่เคารพครับ
ผมอยากจะให้ท่านประธานดูในกรุงเทพมหานครก่อนนะครับ
ดูภาพที่หนึ่งครับ ภาพที่หนึ่งนี่เป็นการตรวจ เอ ที เค
ซึ่งเรารู้จักกันดีก็คือแยงจมูกเนี่ยนะฮะ นี่ตรวจในพื้นที่บ้านผมครับ
เขตคลองสามวา คนที่ไปตรวจนี่มาจากคลินิก
แล้วคนที่ตรวจก็คือลูกบ้านคนคลองสามวาไปตรวจฟรีครับ
คลินิกได้ประโยชน์จากเงินทองหรือไม่ผมไม่รู้
แต่ประชาชนได้ประโยชน์แน่นอนแต่ท่านประธานที่เคารพครับ
ปัญหาคืออะไรไหมครับดูภาพต่อไปครับ
ผมเชิญตรวจโควิดฟรี โดยผมประสานกับโรงพยาบาลและคลินิก
อย่างที่เห็นเนี่ยแหละฮะ มีคนไปตรวจเป็นที่เรียบร้อยครับ
หลังจากนั้นครับสำนักงานอนามัยของกรุงเทพมหานคร
ออกประกาศห้ามตรวจกันเอง ผมไม่ได้ตรวจกันเองนะครับ
ผ่านระบบสาธารณสุขผ่านคลินิกผ่านผู้เชี่ยวชาญผ่านแพทย์
แต่ทุกวันนี้กรุงเทพมหานครไปรวบอำนาจ
ถ้าทำจริงไม่ว่าครับแต่ถ้าพวกท่านแล้วให้ไปมีเรื่องครับ
ท่านประธานที่เคารพครับต่อมาครับ
ไปดูปัญหาในการเปิดประเทศภาพลงได้เลยครับ
ร้านอาหารท่านประธานเคยไปทานอาหารในช่วงนี้ไหมครับ
ถ้าเกิดไปตามห้างสรรพสินค้า ผมไปเจอมากับตัวครับ
ร้านข้างๆมีห้ามีหนึ่งร้อยโต๊ะเขานั่งได้แค่เจ็ดสิบห้าโต๊ะ
แต่ไอ้ร้านข้างไม่มีชาครับ
เครื่องหมายชาเนี่ยนั่งกันเต็มเหนียวครับ
เรียกว่าปิ้งย่างกันสนุกสนาน

มาตรการป้องกันเกิดอะไรขึ้นกับการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมและบุคลากรไม่เพียงพอ

โอ้โหตำรวจออกสายตรวจ

มาตรฐานของหน่วยงานนี้เนี่ยนะครับ

ทั้งประเทศมีอยู่สี่แสนร้านค้าครับ

และปรากฏว่ามีเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นครับ
ที่ได้ไอ้เครื่องหมายที่ว่าเนี่ย
เอาแล้วอีกสามแสนเก้าหายไปไหนครับ
มันก็ทำไม่ได้หรอกครับเขาก็เปิดไม่ได้

ก็ต้องจ่ายใต้โต๊ะให้เจ้าหน้าที่

อันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงและ
สมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรพรรคเพื่อไทยทุกเขต

นำมาสู่ประเด็นในญัตติวันนี้ครับ

เข้าวัดสวดมนต์ก็เรื่องของท่าน

เขาชอบความสวยงามชอบแอลกอฮอลชอบดนตรีชอบเพลง

ผมไม่ว่าท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองเลยครับ

ก็ปิดฝาเอากลับบ้านสิโอ้โห

เททิ้งไปจบไม่เห็นเรื่องยาก

แต่ในทางปฏิบัติมันทำได้เหรอครับ
เดี๋ยวนี้เขาแปลสภาพแก้วท่านประธานครับ
จากแก้วใสเนี่ยนะผสมโซดาปะบิ๊กเซอร์อะไรต่างนะ
เขาแปรสภาพเป็นแก้วกระดาษกันไปแล้ว
รู้ไหมสังคมนี้รู้

นี่คือเงื่อนไขที่ตั้งแต่เปิดประเทศมา
พฤศจิกายนจนมาถึงวันนี้ครับ

ข้าราชการบางคนผมเห็นแต่งครึ่งท่อนไปนั่งกินตั้งแต่บ่ายสาม
เพราะอะไรครับเดี๋ยวสามทุ่มเหล้าไม่ขาย
อันนั้นคือร้านที่อยู่ในระบบชาท่านประธานครับ
แต่ถ้าร้านที่ไม่อยู่ในระบบนี่เต็มเหนียวนะฮะ

ว่าอยู่ในแก้วกระดาษบ้างอยู่ในแก้วกาแฟบ้าง

โควิดมันมาตอนสามทุ่มห้านาทีหรือยังไง
หรือการกินเหล้ามาตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่ม
มันจะทำให้โควิดน้อยลงหรืออย่างไร

อันนี้คือสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นจริงท่านประธานครับ

แรงงานร้านค้าสถานบริการ
ภาพข่าวก็ขึ้นอยู่เห็นเห็นวันสองวันนี้ครับ

พอเจอด่านก็เอาไปทิ้งข้างทาง

เนี่ยอย่างภาพขอบคุณข่าวสดครับ

ผมจึงบอกท่านประธานต่อไปครับว่า

ทุกวันนี้คนไทยไม่ทำงานเสิร์ฟแล้ว

คนที่จัดรถเวลาไปจอดก็ดี

ห้าสิบบาทมาอยู่บ้านเราก็ได้สองร้อยบาท
เป็นใครใครก็อยากอยู่เหมือนเราไปซาอุสมัยก่อนท่านประธานครับ
แต่ท่านประธานครับท่านก็ไม่สามารถควบคุมได้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนจนถึงวันที่เจ็ดนี้
มีแรงงานทะลักและจับกลุ่มได้นะครับฟังให้ดีนะฮะจับกลุ่มได้ ห้าพัน กว่าคน
วันเท่านั้นนะครับสัปดาห์เดียวและถ้าจับกลุ่มไม่ได้อีกเท่าไหร่
ใครได้จากค่าหัว หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น บาทที่นำแรงงานเข้าจากต่างประเทศเข้ามา
ใครควบคุมรอยตะเข็บชายแดนที่มีช่องทางธรรมชาติเข้าออกได้อย่างสะดวกโยธิน
ใครควบคุมตำรวจทางหลวงหรือใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับทางหลวงแผ่นดิน
ที่รถบรรทุกมันมนุษย์มันไม่เหมือนกับเม็กซิโกกับอเมริกา
ท่านประธานครับที่ไปซ่อนอยู่ใต้เบาะบ้างซ่อนอยู่ในคอนโซลบ้าง
นี่มากันเป็นรถไม่มีใครเห็นหรือยังไงครับ
กว่าคนท่านประธานครับนี่คือปัญหาอีกรูปแบบหนึ่ง
ที่ไปเรียกรับผลประโยชน์เป็นจำนวนมาก
ท่านประธานที่เคารพครับการท่องเที่ยวที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้
ดูภาพที่หกเลยครับท่านก็จะเห็นว่า
นี่เป็นภาพเมื่อวันที่สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเห็นไหมฮะ
จะเห็นว่านักท่องเที่ยวมาก็งงผมจึงบอกไงฮะว่าจัดแคมเปญที่นอนหมอนมุ้งแถมด้วย
มันไม่ขึ้นสองขีดแต่พอมาตรวจที่นี่มันขึ้นสองขีด

ผมได้ลงไปในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เนี่ยผมไม่ต้องยืนถ่ายให้ท่านประธานเห็น
ตรงนี้คือหาดป่าตองเมื่อวันที่สี่พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับ
นะฮะเนี่ยฮะดูภาพนี้ก่อนแช่ไว้ก่อนนะครับ
ถนนเส้นนี้ใครไปป่าตองที่ภูเก็ตจะต้องไปครับ

ผมจองตั๋วจากการบินไทยครับขึ้นจากสุวรรณภูมิขอดูหมอชนะในมือถือผมผมก็โชว์ให้ดูว่าผมเนี่ยฉีดยาแล้ว
ผมยังตลกกับ น้องๆที่เป็นคนเช็คอินของการบินไทยผมฉีดสี่เข็มแล้วรวมพิษสุนัขบ้าด้วย
ท่านประธานที่เคารพครับพอลงไปปุ๊บภูเก็ตที่ดีนะฮะไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่ก่อนหน้านั้นท่านประธานครับผมไปที่เชียงใหม่ไม่เหมือนกันนะฮะ
โหตรวจตั้งแต่ก่อนเช็คอินเช็คอินเสร็จขึ้นเครื่องบินลงตรวจลงแล้ว
ตรวจอีกเดินไปตรงไหนก็ตรวจ อะคราวนี้กลับมาภูเก็ตครับ
แซนบล็อกที่ท่านนายกรัฐมนตรีทำเนี่ยผมเจอผู้ว่าราชการจังหวัด
ผมใส่หน้ากาก นั่งประชุมกันของสถาบันพระปกเกล้า
ผมก็แสดงความคิดเห็นหันกันฟับฟับฟับไอ้นี่ใครวะ
ขออภัยถอดคำว่าวาครับไอ้นี่ใคร ไม่รู้ว่าเป็นผมนะผมก็ถามตรงนะฮะ
เพราะผู้ประกอบการจังหวัดภูเก็ตบอกว่าเปิดมาหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ย
มีแต่เจ้ากับเจ๊ง ท่านดูภาพต่อไปครับ
ถนนคนเดิน จากริมชายหาดมาทะลุที่สายหนึ่งของ ถนนในภูเก็ตไอ้โทษครับในป่าตองเนี่ยแหละ
ที่เห็นคนใส่เสื้อแดงยืนกันเต็มไปหมดเนี่ยอะไรรู้ไหมท่านประธานครับ
ขอตรวจหมอชนะใหม่ ใครยังฉีดยาไม่ถึงสองเข็มอย่าได้หารกล้าทะลึ่งตึงตังเดินเข้าไปในถนนนี้เด็ดขาด
ด้วยความที่ผมก็เป็นเด็กดีครับผมก็โชว์หมอชนะเชิญเลยครับ
ผมเดินเข้าไปท่านประธานครับเที่ยวไหมครับพี่ โป๊ไหมครับพี่ดูโชว์ไหมครับพี่
ซึ่งผมไม่รู้เขาความหมายคืออะไรนะท่านประธานครับไม่ถนัด แต่ก็เดินเข้าไปดูครับก็เป็นบรรยากาศเหมือนที่คุ้นเคยแต่คนน้อยลงคำถามผมก็
คือว่านโยบายของรัฐเนี่ยออกกฎระเบียบเช่นนี้เนี่ยนะ ท่านต้องบังคับให้เขาตรวจหมอชนะตรงนั้นอีกหรือหรือให้เขาต้องโชว์อีกหรือ
ปรากฏว่าปากทางก่อนเข้าท่านประธานครับตึงโป๊ะเลย
ดนตรีเล่น band เต็มวง lead กีตาร์กันโอ้ Hotel California มันมาก
ไม่ต้องเข้าไปถนนดังกล่าวครับคนแน่นร้าน
นี่คือภาพความจริงที่รัฐสภาไทยควรจะรู้
คนนั่งในกรุงเทพมหานครคนอยู่ในทำเนียบรัฐบาลต้องรู้
ที่เชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันท่านประธานครับ
นักท่องเที่ยวไปเที่ยวได้แค่สี่อำเภอนะท่านประธานรู้ไหม ไปอำเภออื่นไม่ได้นะ
เดี๋ยวให้ผู้แทนจังหวัดเชียงใหม่ผมมารายงานเขาบอกมาว่าไปได้สี่อำเภอ
ผมถามการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่จังหวัดเชียงใหม่จริงค่ะ
หนูก็ยังงงอยู่ห้ามเขาไปอำเภอนั้นอำเภอนี้ไปล็อกขาเขาได้เหรอ
เขาลงสนามบินเชียงใหม่อะเขาจะไปแม่ริมจะไปดอยอินทนนท์
ไปล็อกเขาได้เหรอครับเห็นไหมฮะนี่สิบวันเนี่ยเลือกบานทุก
เดี๋ยวจะมีสมาชิกพูดอีกผมจะไปเร็วครับจะจบแล้ว
ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องเศรษฐกิจ ท่านดูนะฮะ
ภาพต่อไปเป็นภาพที่สิบ นวด อ่าเนี่ย
ช่วยกันดูนะฮะ คนที่นั่งอยู่นี้เนี่ยเป็นผู้มาใช้บริการสถาน
เขาบอกว่าต้องตรวจ เอ ที เค ด้วยน้ำลาย เอ ที เค มีตรวจสองประเภทนะ
แย่รูจมูกกันบานกันหมดที่สภาเนี่ยนะกับประเภทสองตรวจด้วยน้ำลาย
ดูภาพต่อไปครับ วิธีการตรวจของเขาครับนี่ฮะ
ให้ถุยด้วยขอโทษนะครับท่านประธานครับมันเป็นมันเป็นลักษณะภาษาจริง
ให้ถุยน้ำลายใส่ถ้วยเล็กเหมือนถ้วยน้ำจิ้มอะฮะนะฮะ
แล้วก็เอาไอ้แท่งเนี้ยจิ้มเข้าไป จิ้มปุ๊บก็นั่งรอ
ถ้าขึ้นขีดเดียวให้นวด ถ้าขึ้นสองขีดเรียกโรงพยาบาลล็อกคอ
ผมถามว่ามันผิดไหมไม่ผิดครับแต่ไม่เคยมีกฎหมายบอกอย่างชัดเจนเลย
ตั้งแต่ท่านเปิดประเทศมาเนี่ยว่าจะต้องทำเช่นนี้
เพราะผมโทรไปในกรุงเทพมหานครหาสถาบันการนวด
ดังมากของเมืองไทยมีหลายสาขาตามริมถนน
ไอ้แคแคร์เนี่ยชื่อมันแคแคร์เนี่ย
ผมโทรไปถามเขาว่าถ้านวดต้องถุยน้ำลายก่อนนวดเนี่ย
ผมไม่ไปนะเขาบอกอ๋อไม่มีหรอกค่ะเข้าไปก็แค่วัดอุณหภูมิเข้าได้แล้วค่ะ
เนี่ยฮะรัฐบาล เนี่ยฮะกรุงเทพมหานครมาตรฐาน
อะไรก็ไม่รู้ไม่เหมือนกันผู้ปฏิบัติก็งงไปหมดว่าตกลงฉันจะต้องปฏิบัติตนอย่างไร
ที่บอกร้านอาหารต้องฉีดยาพนักงาน
ท่านประธานลงไปเดินห้างตอนนี้นะครับห้างชื่อดังทั้งหลายแหล่ตอนนี้
ท่านประธานสังเกตให้ดีนะครับในห้างมีคนสองประเภท
ประเภทที่หนึ่งก็คือคนที่เป็นพนักงานของห้าง
ผมยกตัวอย่างห้างซี ใครก็แล้วแต่เป็นพนักงานห้างซี
จะได้รับการฉีดยาเขาจะมีเข็มวงกลมปิดไว้ฮะ
พนักงานฉีดยาแล้วนะจ๊ะ แต่พอเดินไปถึงผู้เช่าครับ
ที่มาขายยี่ห้อดังแต่มาอยู่ในห้างนั้นน่ะ
ไม่มีหรอกครับท่านประธานครับมีคนไหนฉีดยาบ้างครับ
นี่ฮะวิธีปฏิบัติของจริงของเมืองไทย
มันจึงเกิดยัตติวันนี้ครับว่ารัฐบาลตกลงเอายังไง
ประกาศกันคนละทีสองทีทำกันอย่างอีกคนปฏิบัติอย่าง
เป็นช่องว่างให้กับ มิจฉาชีพในเครื่องแบบทั้งสิ้นท่านประธานครับ
ผมไม่ได้บอกว่าจะทำแล้วมันจะยุ่งยากเลยครับ
ไม่อยากให้ระบาดคลัสเตอร์ที่ห้าครับไม่อยากเกิดคลัสเตอร์ทองหล่ออีกครับ
ไม่อยากให้นายกเสียฟอร์มครับนายกรุ่นนี้มีคนตายหมื่นสองหมื่นศพ

แต่ท่านประธานที่เคารพครับ คลัสเตอร์ใหม่ต่างๆที่ผมยกตัวอย่างนี้เป็นเพียงเล็กน้อยนะครับ
จริงมีสมาชิกพรรคเพื่อไทยอีกหลากหลายที่จะสะท้อนปัญหา
แต่ผมอยากจะเตือนท่านนายกรัฐมนตรีครับว่า
ไม่ว่าท่านจะเปิดให้คนไปเที่ยวในสิบเจ็ดจังหวัดในแต่ละอำเภอในแต่ละสถานที่
ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวที่บังคับใช้กฎหมายนะครับ
เรื่องที่ท่านไปให้ในแต่ละท้องถิ่นประกาศเอง
มันก็ขึ้นอยู่กับท้องถิ่นนั้น
ท่านประธานครับพรุ่งนี้จะมีงานคอนเสิร์ตดังที่ชายหาดพัทยา
ผมถามว่าห้ามดื่มแอลกอฮอล์
คนไปตื๊ดๆอะมันมันอะท่านประธานก็บอกโหมันฟังเพลงมัน
แล้วใจมันจะนั่งพนมมือเหมือนสวดข้ามปีเหรอท่านประธานครับ
มันเป็นไปไม่ได้ และเขาไม่ไปซื้อเหมือนปกติหรอกครับ
ที่ไปออกบูธยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เขาซื้อกันเรียบร้อย
เขาแปรสภาพเป็นกระติกน้ำร้อนไปเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว
ผมจึงถามรัฐบาลจริงๆแต่ครับว่าอยากได้ตังค์จริงเหรอ
หรืออยากได้ก้อนหินหรืออยากได้ดอกไม้ ท่านประธานครับ
ผมขอสรุปเพียงเท่านี้เพื่อจะได้ให้สมาชิกสภาผู้แทนรัศดร
และสะท้อนปัญหาแต่ย้ำนะครับการเสนอของฝ่ายค้านมีเป้าประสงค์เดียว
เพื่อช่วยกันแก้ไขปัญหาให้กับสังคมนี้ ให้ลูกจ้างที่ทำงานรายวัน
ได้มีโอกาสดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้ให้ผู้ประกอบการ เอส
สามารถทำธุรกิจและเติบโตไปได้ให้ใครก็แล้วแต่ในสังคมนี้
เกิดความมั่นใจถ้าตราบใดท่านยังต้องไปเข้าคิว
ขอฉีดโควิดโทษครับขอฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ตราบใดที่ยังมีผู้มีอำนาจบอกว่าให้ได้ให้ไม่ได้
เพื่อเป็นองค์ประกอบในการอภิปรายขอบพระคุณท่านประธานครับ